ส่วนที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองในช่วงเวลานี้
มีการจัดแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสาม นะคะ
ซึ่งก็จะมีนักกีฬาจากทั่วประเทศมาอยู่ที่สองจังหวัดนี้
เป็นพันคนเพื่อที่จะมาร่วมการแข่งขัน
มีบางคนนำรถจักรยานยนต์ติดตัวมาด้วย เพื่อว่าสะดวกในการเดินทาง ครับ
จะไปซื้อของในช่วงเย็นอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ที่จังหวัดชุมพรกลับมีกลุ่มวัยรุ่นอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปี
เขาตั้งแก๊งกันสามคนไปขโมยรถจักรยานยนต์ของนักกีฬาค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
แล้วก็ถือโอกาสอบรมตักเตือนไปในตัวด้วยเลยค่ะ

ทหารพร้อมตำรวจสภเมืองชุมพรเนี่ยนะคะสอบสวนพร้อมให้การอบรมไปในคราวเดียวกัน
อบรมเยาวชนชายสามคน
อายุระหว่าง สิบสี่ถึงสิบหก ปี
ที่ถูกจับกลุ่มได้หลังก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์สองคัน
ในพื้นที่ปากน้ำชุมพรอำเภอเมืองชุมพรค่ะ
พอสอบสวนเบื้องต้นทั้งสามคนรับสารภาพมาเลยนะคะ

ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเที่ยวงานเปิดโลกทะเลที่ปากน้ำชุมพร
ห่างจากบ้านของตัวเองยี่สิบห้ากิโลเมตร
เที่ยวจนดึกก็เลยชวนกันกลับบ้าน
ซึ่งปลูกอยู่กลางสวนยางพารา
ระหว่างทางผ่านโรงเรียนน้อมถวายเห็นรถจักรยานยนต์
เป็นรถจักรยานยนต์ของนักกีฬาจากนครราชศรีมานะคะ
มาร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ

ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์เข้าไป
และใช้เท้าถีบแผ่นรถเพื่อเป็นการปลดล็อก
แล้วก็จูงออกมาก่อนที่จะไม่มีกุญแจทำยังไงนะคะ
ต่อสายตรงสตาร์ทรถขี่กลับบ้านเลย
หลังจากนั้นผ่านไปอีกอันนี้คันแรกนะคะ
พอมาถึงบ้านก็เอารถของตัวเองจอดไว้ที่บ้าน
และขี่รถที่ขโมยมาออกไปเที่ยว
เที่ยวงานที่เดิมก็คือที่ปากน้ำนี่แหละนะคะ
โดยถอดทะเบียนโยนทิ้งไประหว่างทาง

บังเอิญไปเจอรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน
จอดอยู่ที่หน้าบ้านของผู้เสียหาย

ใช้วิธีเดิมค่ะถีบแผ่นรถแล้วก็ต่อสายตรง
ได้เป็นคันที่สองภายในคืนเดียวกัน
แต่ตำรวจตามแล้วก็จับกลุ่มได้ในช่วงเที่ยงวันของวันถัดมานะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำตัวทั้งสามคนมาทำประวัติพร้อมร้องทุกข์กล่าวโทษ
นำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ว่าต้องใช้ พรบที่เกี่ยวกับเยาวชน เยาวชน